ไปดูสาวเชียร์ที่คำพรกันบ้างดีกว่านะคะ
ก่อนหน้านี้เขาจับจิ้นกันอยู่กับพ่อหมีแม่หมีกับหนุ่มเต้ยนะคะ
แต่เหมือนคราวนี้ไม่รู้จะมีคนจิ้นคนใหม่แล้วหรือเปล่านะคะ
เป็นไฮโซด้วยชื่อว่าไฮโซบิ๊กค่ะ
เพราะว่าวันก่อนเหมือนเขาไปทำบุญมาด้วยกัน

ใช่แล้วตกลงยังไงเดี๋ยวหรือว่าสาวเชียร์เปิดใจให้กับคนนี้แล้วนะคะ
มีภาพนางเอกสาวนี่แหละเชียร์ที่คำพรควงไฮโซบิ๊ก
แล้วก็คุณแม่ของฝ่ายชายไปร่วมทริปทำบุญออกมาค่ะ
ก็ดูเป็นการตอกย้ำถึงความสัมพันธ์นะคะ

หรือว่านุ่มบิ๊กคนนี้จะมาวินค่ะ
จนได้กลุ่มหัวใจของสาวเชียร์ได้สำเร็จ
ซึ่งเชียร์เองก็บอกเรื่องนี้ว่าเธอเนี่ย
ยังไม่มีหนุ่มคนไหนเป็นพิเศษนะเอาจริงแล้ว

เพราะว่ารู้จักกันแล้วก็เป็นเพื่อนกันมาตั้งนานแล้ว
ซึ่งตอนนี้เธอเองก็ยังไม่ขอสารสัมพันธ์กับใคร
ในฐานะแฟนทั้งนั้นค่ะเออสวยเลือกได้
ก็ไปทำบุญค่ะก็เป็นอะไรที่
เป็นสิ่งที่ดีไงคะเป็นสิ่งที่ดีเราก็ต้องทำ

ซึ่งทำบุญก็อย่างที่บอกคือ
เชียร์ได้เคยตอบไปแล้วว่าเหมือนแบบเราไปทำบุญกับเพื่อนกัน
คือต้องบอกว่าเป็นเพื่อนที่สนิทกันอยู่แล้ว

กับบิ๊กเนี่ยบิ๊กเป็นเพื่อนเชียร์อยู่นะคะ
แล้วก็คือเรายังไม่ได้ถึงขนาดว่าศึกษา
หรือว่าจะพัฒนาไปเป็นคนพิเศษหรืออะไรอย่างนี้นะคะ

แล้วก็คือกับใครคนอื่นที่จะมีโอกาสได้ศึกษาพัฒนาไหม
อันนี้คือเชียร์พูดตรงว่าถ้ามีโอกาสนั้นจริง

ถ้ามีโอกาสก็จะเปิดนะคะสำหรับใครที่ลุ้นกันอยู่
เชื่อว่าตอนนี้ยังมีอีกหลายตัวเลือกสำหรับของเชียร์ที่คำพรนะคะ
คนมันโสดทำอะไรก็ได้คุยกับใครก็ไม่ผิด
คือโสดอย่างเดียวไม่ว่าแต่ว่ารวยด้วยนี่สิ

ตอนนี้ก็เอาเวลาไปดูแลเรื่องของธุรกิจไปก่อน

เออจริงไม่ต้องมีแฟนก็ได้นะคุณผู้ชม